แรงจริงคุ้มจัดประหยัดน้ำมัน
โอ้โหอะไรมันจะคึกคักขนาดนั้นคุณชนะ

คักสิแน่นอนนะคะกลับมาในช่วงนี้
อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อยว่า
เมนูอาหารเย็นที่อยากจะแนะนำเราในวันนี้เนี่ยคือเมนูอะไร
หรือว่าใครอยากจะแนะนำเมนูไหนอะไรที่มันน่าอร่อยเนี่ย
ส่งไลน์มาพูดคุยกันนะคะเห็นมีหลากหลายข้อความแล้วนะ
หลายเมนูไหนหลายเมนูเห็นแล้วก็โอ้โหน้ำลายไหลเลยนะ
ลายไหลเริ่มหิวเพราะว่าเราก็นำเสนอเรื่องราวของของกินไปเยอะแล้ว
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะเราอยากจะนำเสนอเรื่องราวน่ารักให้ได้ติดตามกันเหมือนกัน
เพราะว่าเขามีการพูดถึงมากมายในโซเชียล
พูดถึงงานแต่งงานงานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ

แต่ว่างานนี้คุณอาจจะไม่ต้องปาดน้ำตา

เพราะว่าปกติเวลาเราไปงานแต่งเนี่ยพิธี
มีการมีพิธีเชิญประธานชัยโยกันจุดทูบจุดเทียน

ที่สำคัญก็คือต้องมีการตัดเค้ก

แต่งานนี้ไม่ต้องตัดเค้ก

แต่เขาทำอะไรกันไปดูคลิปค่ะ
สาลี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหงานนี้บอกเลยว่ามันมาก

แห่หมูกระทะเข้างานกันเลยอะคุณ

มีชื่อเล่นว่าคุณชมพูกับคุณดุ๊กค่ะ

กว่าจะได้ตัดเค้กอันนี้ไม่ต้องตัดเค้กแล้ว
เรากินหมูกระทะกันกลางงานแต่งงานกันเลยนะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของทีมเวดดิ้ง

แล้วก็เรื่องราวน่ารักนี้ด้วยนะคะ

มาแววงานนี้เค้กไม่ตัดเทียนไม่จุด
เพราะว่าเราแห่หมูกระทะเข้างานกันไปเลย
บ่าวสาวบอกว่าหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งน่ารัก
กอย่างนี้หลังจากที่มีการโพสต์ข้อความนี้ไปเนี่ยนะคะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากคุณดูข้อความนะ

ยุคแล้วนะที่บ่าวสาวต้องหิวจนกว่าจะจบงาน
ก็กินเนี่ยหมูกระทะกันต่อหน้าสักขีพยานกันไปเลย
แล้วบางคนเขาบอกว่าจบงานนี่ต้องมีคนไปตัดหมูกระทะต่อนะ
โต๊ะจีนไม่ต้องแล้วแบบนี้หมูกระทะบุฟเฟ่ไปเลย

มีคนคอมเมนต์ว่าหาคนมาจุดเตาแป๊บ
ยากมากอันนี้กว่าจะได้ทานหมูกระทะเนี่ย
ก็ช่วยให้มาจุดก่อนเลยได้ไหม

เขาก็จะชื่นชมว่าคู่บ่าวสาวแล้วก็คนรับจัดงานเนี่ยโอ้โหไอเดีย
ก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามเลยนะคะ

เรียกว่าเดี๋ยวนี้ทำอะไรนะคุณชนะนะ
มันต้องไม่ธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำ สุดยอด
ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะรายการตลอดข่าวของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวคู่นี้ด้วย
แล้วก็ชื่นชมความเก๋ไอเดียสร้างสรรค์ของคนจัดงานด้วยนะคะ
ยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะสงสัยจะพบรักกันในร้านหมูกระทะเนาะ
ขอให้รักกันไปยืนยาวแบบนี้เราต้องถามคนนี้ดีกว่าเขาน่าจะรู้ดีว่าทำไมถึงใช้ไอเดียนี้ในการจัดงานแต่ง

คุณปูนคุณปูนอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณปูนครับ

สวัสดีค่ะคุณปูนเจ้าของร้านหมูกระทะนะคะ
เดี๋ยวสั่งหมูกระทะเลย ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ครับ
ช่วยบอกตำแหน่งเราหน่อยแล้วกันครับกับที่เรารับผิดชอบอยู่
นึกว่าขายหมูกระทะดิฉันว่าจะโทรสั่งสัก สองสามชุดนะคะ
คุณปูนอย่าเพิ่งวางสายนะน้องใบตองเขากวนคุณไปแบบนั้นแหละ
เอ้าคุยกันจริงจังจริงจังหน่อยดีกว่าเอ๊ะไอเดียที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
คู่รักเนี่ยเมื่อคู่นี้เขาใช้หมูกระทะในงานแต่ง
แทนเค้กที่จะมาตัดกันเฮ้ยไอเดียนี้แบบนี้มันมันมายังไงไปยังไงเอ่ย
คือว่าเริ่มต้นนะครับบ่าวสาวเขาไม่อยากไม่อยากตัดเค้ก
อื มค่ะอืมคือเหมือน เหมือนเขาเบื่อแล้วอะครับ ยัง ไงก็แบบเขายังไงบอกไม่อยากตัดเค้กเลย ครับ
ขออย่างอื่นได้ไหม ซึ่งทางทีมผมเนี่ยก็จะเป็นแบบ character คือเราก็จะทำอะไรกวนอืม
ฮาแปลกอะครับอยู่แล้วครับก็เลยก็เลยถามเขาไปว่าเขาชอบอะไรทั้งคู่ชอบอะไร
คุยไปคุยมาคือเขาจะเป็นทั้งคู่จะหุ่นหมีหมีหน่อยอะครับเหมือนหมีอะครับ อ่าครับ น่ารั
เขาชอบ ใช่ครับเขาคือมาจากเขาชอบกินหมูกระทะมากมากๆเลยครับ น่ารัก
เป็นคู่รักหมูกระทะนั่นเองใช่ไหมคะ ค่ะ คือ พอพอลงราย ละเอียดไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหมูกระทะมันมีเหตุผลนะครับ
คือเขาเขาบอกว่าหมูกระทะเนี่ยมันเยียวยาเขาไม่ว่าจะสุขจะทุกข์เขาก็จะกินหมูกระทะตลอด
คือคุณเป็นอะไรน้องใบตอง ดีใจ ต่อจากนี้ดิฉันจะได้กินหมูกระทะอย่างมีความสุขแล้วเหรอคะ
ผมก็เลยว่ามันน่ารักดีอะครับก็เลยก็เลยเราว่าเออลองเสนอว่าเออเราลองแบบ แห่หมูกระทะไปเลยดีไหมอะไร ค่ะเออ อ๋อ อ๋อ
ถูกไหม มันมีสตอรี่มีเรื่องราวกับความรักของเขา ค่ะ แบบนี้นี่เอง เออก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ
เออมีไอเดียที่มันแปลกกว่านี้หรือว่า แบบลักษณะคล้ายแบบนี้

ก็อย่างปีที่แล้วครับ ก็จะมีคู่หนึ่งเป็น

ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ กับเจ้าสาวเป็นคนไทย
แต่ว่าก็เขาก็ไม่อยากตัดเค้กเหมือนกัน

เลยได้เป็นแห่แซลมอนแทน

นี่ในภาพเลยที่คุณผู้ชมดูนี่แบบนี้ใช่ไหม
แห่แซลมอนคือกินแซลมอนตัด

เหมือนกับที่อื่นเขาในการเอาแซลมอนสดมาจัดแทนเค้ก
ค่ะคุณปูนมีไอเดียยังไงบ้างในการจัดงานแบบนี้ขึ้นมาคะ
เดียก็จริงคือ

งานงานฉลองงานเลี้ยงฉลองอะครับ

ไปตามกฎมันไม่มีไม่มีกฎที่ตายตัวครับ
ก็ เอาที่ เจ้า บ่าวเจ้าสาวเขาสบายใจก็เหมือนแบบเรา พยายาม
คือเอาเอาที่แบบเป็นตัวของตัวเองของบ่าวสาวครับ

เป็นไอเดียที่ช่วยให้เขามีทางเลือกที่แปลกใหม่ขึ้นด้วยถูกไหมคะ?

เอาล่ะคุณปูนครับแม่ขอบคุณมากเลยนะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้
แต่ถ้าคุณผู้ชมที่เขาเป็นคู่บ่าวสาวเขามีแพลนอยากจะแต่งงาน
อยากจะให้คุณปูนไปช่วยดูแลติดต่อยังไงดีเอ่ย
ก็มีเพจ Facebook ครับ ก็ Facebook รักสุขเย็น Creative Wedding ครับ
มีหมายเลขโทรศัพท์ทิ้งไว้ไหม

ไม่ใช่ ไม่ได้รับขายหมู กระทะ อ๋อ อ่า ได้ครับมากินด้วยกันเลยครับ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณปูนมากนะคะขอบคุณค่ะ

ไม่ใช่เจ้าของไอเดียสิต้องบอกว่าเป็นคนที่เขา
คนจัดงานที่มีไอเดียเก๋สร้างสรรค์แบบนี้
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะอย่างที่คุณปูนบอกแหละว่า
มันไม่มีอะไรที่ตายตัวมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ
แล้วเดี๋ยวนี้นะธรรมดาโลกไม่จำ

คือมันเป็นวันที่สำคัญของเบาสาว

จำไงจัดแล้วมันจดจำไปทั้งชีวิต
โอ้โหดิฉันจะรอวันนั้นนะคะคุณปูน

คิดไม่ออกเลยว่าจะตัดอะไรดี

คิดไปก่อนว่าอยากตัดอะไรแล้วก็ที่สำคัญต้องคิดด้วย

แล้วก็ที่สำคัญใครยังคิดไม่ออกว่า

เดี๋ยวเราแนะนำสถานที่พักให้

แต่ว่าโรงแรมนี้เขาจัดแบบเป็นรถไฟเลย

อย่าเพิ่งตกใจกันไปว่าทำไมเราแนะนำให้มานอนที่สถานีรถไฟ
ดูกันให้ดีที่นี่นะคือโรงแรมจริงนะครับ
นี่คือ เดอะเทอร์มินอล หรือโรงแรมรถไฟ

ที่อยากมาเปิดประสบการณ์ใหม่แบบไม่เหมือนใคร
ว่าแต่ความคิดเจ๋งแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
เราไปคุยกับผู้บริหารโรงแรมนี้ดีกว่าครับ
ตอนเด็กพี่ชายชอบรถไฟครับมีความรู้สึกชอบมาก
แล้วทีเนี้ยพี่ชายได้ไปเรียนต่อที่อังกฤษ
ซึ่งก็ใช้การเดินทางด้วยรถไฟ
ผสมผสานระหว่างรถไฟของต่างประเทศกับรถไฟของประเทศไทย
จึงได้ออกมาเป็นโรงแรมอย่างที่เห็นครับ

เรามีเสียงของรถไฟวิ่งผ่าน
โดยการที่เราจัดตั้งธีมเป็นธีมของรถไฟ
เพราะฉะนั้นเสียงรถไฟที่วิ่งผ่านอะ
มันกลายเป็นเสียงดึงดูดให้คนมาพักที่โรงแรมนี้
เปลี่ยนเสียงรถไฟให้กลายเป็นเสน่ห์
เรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างแท้จริง
และนอกจากเสน่ห์ของเสียงรถไฟ
ที่ถือเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ของที่นี่แล้ว
นักท่องเที่ยวยังจะได้พบกับความรู้สึกว่า
อยู่บนรถไฟจริงอีกด้วยนะครับ

เราจะจัดให้เป็นเหมือนกับว่า
เราอยู่ที่สถานีรถไฟจริง
อย่างเช่นตัวนาฬิกาตัวลาวบันได

เหมือนกับเป็นเราไปนั่งอยู่ในตู้รถไฟ

อย่างเช่นมีเก้าอี้ตัวนี้
ที่เหมือนกับเก้าอี้อยู่ที่สถานีรถไฟจริงๆ
ห้องทานอาหารจะเป็นตู้รถไฟจริง ๆ ครับ

แล้วก็มีที่พักแบบที่มีสี่เตียงครับ
ซึ่งเป็นเตียงสองชั้นสองอัน
นอกจากเรื่องของการตกแต่งแล้ว

ก็ยังหน้าตาเหมือนตัวรถไฟ
คูปองอาหารเช้าก็ยังเรียนแบบตัวรถไฟ
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็เป็นรถไฟไปหมด
สำหรับคนที่อยากจะมาที่ขอนแก่นนะครับ
และอยากจะได้ที่พักที่แปลกใหม่

เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ครับ

ย้ำกันอีกทีสำหรับผู้ที่สนใจ
อยากเปิดประสบการณ์แปลกใหม่
โรงแรมรถไฟตั้งอยู่ที่
ถนนเหล่านาดีอำเภอเมืองขอนแก่นชื่อ

นี่บอกเลยโรงแรมนี้ผมเคยมีประสบการณ์ไปนอนแล้ว

คนที่มาขายไก่ย่างไข่ต้มผัดไทย จะได้บรรย
คนที่มาขายไก่ย่างต้มผัดไทย

เพราะว่าช่วงหน้าใกล้ถึงเทศกาล
วันลอยกระทงแบบนี้
เดี๋ยวพาไปตามหากระทงแฟนซีสวยกัน
เดี๋ยวนี้เนี่ยกระทงธรรมดาโลกไม่จำเหมือนกัน

แต่ว่าจะหน้าตาน่ารักแล้วไม่ธรรมดายังไง
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันสักครู่ค่ะ